สารภาพมาดีๆเคยทำกันหรือเปล่า
ฝ่าไม้กั้นทางรถไฟอะไม่ว่าจะรถเก๋ง
หรือว่ารถประเภทอื่นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ตอนนี้การทางรถไฟแห่งประเทศไทยเขาออกมาเตือนนะว่า
พฤติกรรมแบบนี้มันเสี่ยงถึงขนาดไหนติดตามในเช้านี้ต้องรู้
มาเรื่องนี้ก่อนครับคุณผู้ชมสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.
ในฐานะหน่วยงานควบคุมและกำกับดูแลคุณภาพของสินค้าให้มีความปลอดภัยต่อประชาชน
จะเร่งดำเนินการทบทวนมาตรฐานถังบรรจุก๊าซทุกชนิด
เพื่อจะเสนอต่อบอร์ดสมอครับให้พิจารณาความจำเป็นในการบังคับให้ถังบรรจุก๊าซทุกชนิดเป็นสินค้าควบคุม
ทั้งนี้เพื่อยกระดับการคุ้มครองความปลอดภัยให้กับประชาชน จากการใช้สินค้าที่ได้มาตรฐานในการดูแลชุมชนและสังคม
โดยจะกำหนดให้ผู้ได้รับใบอนุญาตเครื่องดับเพลิงต้องขออนุญาตจากสมอก่อน
ก่อนจะทำหรือว่านำเข้าและต้องขายเฉพาะสินค้าที่ได้มาตรฐานเท่านั้น
หากมีการฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายนะครับ ทั้งหมดนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองครับ
และเรื่องนี้ต้องเตือนครับใครที่ใจร้อนใครที่รีบเนี่ยแล้วไปขับฝ่าที่กั้นรถไฟไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วเพราะการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ออกประกาศเตือนผู้ขับขี่ว่าอุบัติเหตุมักเกิดขึ้นจากความประมาทไม่เพียงไม่กี่นาทีให้คุณเนี่ยหยุดคิดสักนิดดีกว่าชีวิตจะเสียไปครับโดยคนที่ขับรถฝ่าไม้
รถที่ฝ่าสัญญาณและรถไฟที่กำลังจะมาครับเพราะทำให้รถไฟตกรางได้มีผู้ได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้โดยรถไฟที่ใช้ความเร็วสูงและมีขบวนพ่วงจะใช้ระยะทางในการเบรกกว่าหนึ่งกิโลเมตรจนถึงจุดหยุดนิ่งดังนั้นควรจะตรวจดูรถไฟก่อนจะข้ามและให้หยุดรอไฟสัญญาณเป็นการใช้รถใช้ถนนร่วมกันระหว่างรถยนต์และรถไฟที่ปลอดภัยที่สุด
จะช่วยลดความเสี่ยงและลดอุบัติเหตุได้นะครับ เช้านี้มีข่าวดีด้วยครับคุณผู้ชมตีห้ามีผลแล้ว
น้ำมันกลุ่มเบนซินลดราคาลงลิตรละ สามสิบ สตางค์ครับ
โดยน้ำมันเบนซินราคาอยู่ที่ สี่สิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์
แก๊สโซฮอลเก้าห้า ราคา สามสิบห้าบาทสิบห้าสตางค์
โซฮอลเก้าหนึ่ง สามสิบสี่บาทแปดสิบแปดสตางค์
อี ยี่สิบ สามสิบสองบาทแปดสิบสี่สตางค์
อี แปดห้า สามสิบสามบาทยี่สิบเก้าสตางค์
ส่วนราคาน้ำมันดีเซลยังคงเดิมครับ
ลิตรละ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ไม่เปลี่ยนแปลงครับ